มีแต่บาดาลมีแต่บาดาลน้ำประปาบ้านฉันยังไม่มี
แต่คนบ้านฉันส่วนใหญ่คนบ้านฉัน มีแต่คนใจดี
โอ้พี่จ๋าเข้ามาช่วยหน่อย มายอกยอกยอกยอกยอกช่วยทีน้ำบาดาล

ท่านนายกบอกว่าเวลาง่วงนี่ต้องออกมาโยกหน่อย
นี่คือแปลว่าง่วงมากใช่ไหม อยู่
เราต้องเอาคำแนะนำของท่านนายกมาปฏิบัติตาม
จะได้ตื่นนะครับอากาศช่วงนี้เย็นสบายเหมาะกับการนอนหลับอย่าง

แต่ว่าหลังจากนี้วันหยุดสุดสัปดาห์วันเสาร์อาทิตย์นี้แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น
มีกระแสลมมีการเปลี่ยนแปลงที่เราได้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ

คงจะต้องเตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่ง
สถานการณ์จะเหมือนกับช่วงที่มีพายุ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

นี่คือลักษณะกระแสลมตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าบริเวณทะเลจีนใต้ครับ
มีกระแสลมเขียวเริ่มเข้มขึ้นแล้ว

สังเกตว่ามีการพัดเข้ามาเรื่อยนะครับ

จะสังเกตว่ามีการม้วนของกระแสลมเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน
ก็จะมีการเบี่ยงเอากระแสลมที่ตอนนี้มีการพัดเข้าสู่บริเวณทะเลอันดามันเนี่ยนะครับ
เอาความชื้นเอาฝนออกไปจากบริเวณฝั่งอันดามัน
แล้วก็ไปอยู่กลางอ่าวเบงกอ
ตามมาด้วยกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวนะครับ

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้กันบ้าง

สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลง
ส่วนสีเหลืองคือบริเวณที่มีอากาศร้อนขึ้นนะครับ
สังเกตว่าบริเวณตอนกลางในวันนี้

ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมา

ก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงประมาณต้นสัปดาห์หน้า
สภาพอากาศยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ
แต่ว่าช่วงเข้าพรรษาครับ
คุณผู้ชมสังเกตดีจะสังเกตว่ามีสีฟ้าเนี่ยนะครับ

ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ทางตอนบนอีสาน
จะเริ่มมีความหนาวเย็นเกิดขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้น

ส่วนนี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ก็จะพบว่าในช่วงเช้าวันนี้

ส่วนนี้คือช่วงเที่ยงบ่ายนะครับ
ฝนเนี่ยจะไปอยู่บริเวณทางตอนกลางนะครับ

ส่วนในบริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือเนี่ยนะครับ

ซึ่งนี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันนี้
ส่วนถ้าหากเราคำนวณสถานการณ์ฝน
ถึงสุดสัปดาห์คุณผู้ชมสังเกตสีแดง

การว่าจะมีปริมาณฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
พบว่าส่วนใหญ่จะไปอยู่กลางประเทศ
ซึ่งบริเวณนี้เองเป็นแนวปะทะพอดีระหว่าง

ร้อนชื้นที่มาจากบริเวณทะเลอันดามัน

ทำให้มีฝนตกหนักฝนตกสะสม

ดังนั้นใครที่อยู่ในแนวเส้นนี้ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออก
ในระยะนี้อาจจะต้องรับมือกันหน่อยนะครับ

แล้วก็อาจจะส่งผลต่อภัยทางธรรมชาติอื่นด้วย
ในจุดที่มีฝนตกสะสมก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะ

ส่วนเรื่องของพื้นที่ภาคอีสานก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่มีหลายพื้นที่ที่ฝนอาจจะ
เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องกระแสลมแต่ว่าพอกระแสลมเปลี่ยนเนี่ยนะครับจุดที่ตกของฝนก็จะมีการเปลี่ยนแปลง บางพื้นที่อาจจะมีฝนตกเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแต่ถึงยังไงก็ตาม ครับ
ก็ต้องมีน้ำสำรองไว้เพราะว่าจะเข้าหน้าแรงแล้ว

ตอนนี้กำลังขุดยังเมามันนะฮะ
ต้องใช้ท่าออกกำลังกายนายกด้วย
ครับ อ่า

พร้อมแล้วนะ อ้าวน้ำ
นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้

ต้องเต้นแก้บน โอเค เอาโยกเอาโยกโยกโยกโยกเอาโยกเอาโยกโยก